วานครับมีข่าวเศร้านะครับเพราะว่าเราได้เสียสองบุคลากรนะครับ
ซึ่งเคยเป็นอดีตนะครับที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยครับ
การสูญเสียบุคลากรของวงการกีฬาไทยนะครับเมื่อวานนี้ท่านแรกก็คือ
ครูแหวนครับนายอภัยพดุงศรีครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงาน
ก่อนจะสิ้นใจที่โรงพยาบาลซึ่งงานสวดพระอภิษฐรรม
นะครับของครูแหวนสมาคมกีฬายกน้ำหนักแห่งประเทศไทยนั้นจะเป็นเจ้าภาพวันพรุ่งนี้นะครับที่ศาลาห้าวัดเทพลีลาครับอีกหนึ่งท่านก็คือ พันตำรวจโทยันยงณหนองคายครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยตำแหน่งกองหน้าซึ่งเป็นนักเตะแล้วก็โค้ชทีมชาติไทยคนแรกที่ได้แชมป์ซีเกมเสียชีวิตในวัยเจ็ดสิบเก้าปีด้วยโรคมะเร็งตับลุกลามนะครับที่โรงพยาบาล ศิริราชนะครับพิธีรดน้ำศพจะจัดที่วัดมกุฏกษัตริยาราม
ในวันนี้แล้วก็จะสวดพระอภิธรรมตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนถึงวันศุกร์โดยมีพิธีฌาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมซึ่งกำลังติดต่อเพื่อขอพระราชทานเพลิงศพครับ ส่วนยุทธโอลิมปิกเกมส์ที่อาร์เจนตินา อิทธิวัฒน์สร้อยทองครับคว้าเหรียญเงินจากการแข่งขันยิงธนูประเภททีมผสมโดยจับคู่กับโซเฟียอากุสติน่า
ธนูเจ้าภาพก็แพ้ให้กับคู่แข่งของสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสในรอบชิงชนะเลิศไป หนึ่งต่อห้า คะแนนครับ